ริมจอวันนี้พาไปดูน้องอิลลี่คนสวยนะคะ
บอกเลยคนนี้นะไม่เคยทำให้บอสกึ้งผิดหวัง
ทำอะไรได้หมดเลยค่ะล่าสุดนี่มีการปลอมตัวเกิดขึ้นแล้วนะ
น้องปลอมเป็นอะไรไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
น้องเอลลี่คนสวยยิ่งมองยิ่งละมุน

ไม่เคยทำให้บอสกุ้งนั้นผิดหวัง
ล่าสุดเล่นใหญ่จัดเต็ม
ลงทุนปลอมตัวเป็นแป๊ะยิ้ม
เซอร์ไพรส์วันเกิดบอสกึ้งไปเลย
เออความเซอร์ไพรส์นะคะ
บอสกึ้งก็จะประมาณเนี้ย มีเหวอกันบ้างอะ
แม่ หมาไม่บอกหยอกกันแบบเนี้ย
อาเสยผมแก้เขินนิดนึง
ถ่ายภาพเป็นที่ละลึกสักหน่อย
น้าอากึ้งโต๊ะกระจายไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ
จัดให้ขนาดนี้โบนัสสิ้นปี
สักกี่แสนดีคะอากึง
เจาะแจ๊ริมจอ
ทีมงานขอน้ำให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงเรื่องเงินกี่แสนดี